คุณผู้ชมครับอยู่คอนโดมิเนียมเนี่ยมันใช้ฝาร่วมกัน นะ อืม
แต่พี่คนนี้เขาทนมานานแล้ว
เขาก็เลยอยากจะไปขอความเห็นใจสักนิดนึง
แต่ว่าเขาบอกว่าไปขอความเห็นใจ
แต่เจอลูกนักเลงกลับมาแบบนี้ครับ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

ให้โอกาสแม่ทีนึงแล้วนะ ใช่ใช่ คือแม่เคยไปเตือนไงก่อน

เขาบอกว่าไม่รู้จะจัดการวิธีไหนแล้ว
ก็เลยเอาคลิปเนี่ยโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งแถวลาดกระบัง
เพื่อนข้างห้องย้ายมาอยู่ที่หลังเขาอีกนะ
แล้วพอมาอยู่ปั๊บทะเลาะกับเมียทุกวัน
ลูกก็ร้องไห้เสียงดังแล้วร้องทีเกือบครึ่งชั่วโมง
ร้องคือร้องแบบร้องจนเด็กไอสำลักคุณผู้ชมฮะ
พอลูกโตเดินได้หน่อยคราวนี้ไปเคาะแล้ว
เคาะห้องเสียงดังคืออย่างนี้ฮะ
พี่เขาขอความเห็นใจเพราะว่าเขาเนี่ยต้องนอนกลางวัน
เขาทำงานเป็นกะครับคุณผู้ชมครับนะฮะ
ก็เลยแบบหลับไม่สนิทอะนะฮะคือเขาบอกเขาทนมาเป็น
แจ้งนิติบุคคลของคอนโดมิเนียมก็ไม่ช่วยอะไรเขาบอกแบบนั้น
เพราะว่าอีกฝ่ายก็ไม่ได้กลัวด้วยแถมด่ากลับมาอีก

แล้วบางครั้งเนี่ยก็ยังก่อกวนทำเสียงดังประชดเข้าไปอีก
กระทั่งในวันเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าเขานอนหลับอยู่นะ
แต่ต้องสะดุ้งตื่นเพราะว่าข้างห้องมันดังกว่าทุกวันที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ
เลยตัดสินใจสวมใจสิงออกมาเตือน
ก็โดนไปอย่างในคลิปที่คุณผู้ชมเห็น
ต่อมาหนุ่มคนนี้มาอัปเดตล่าสุดครับเขาบอกว่า
นิติกรของคอนโดมิเนียมเนี่ยไปเตือนแล้ว
ไปเตือนอย่างเป็นทางการแล้วน่าจะทำเป็นหนังสือแหละถ้างั้นนะฮะ
คือเดี๋ยวถ้าดังอีกนะคราวนี้เนี่ยจะแจ้งไปยังเจ้าของห้อง
แล้วจะขอยกเลิกสัญญาเช่า
นิติบุคคลหรือว่านิติกรของนิติบุคคลเนี่ยต้องเข้ามาเป็นคนกลางนะคะ
ให้เขาไปปะทะกันเองเดี๋ยวจะเกิดเรื่องร้ายขึ้นนะคะ